ก็อย่างที่บอกคอยดูสองข้อนี้นะจำความผมไว้เลยหนึ่งการกลับมาเอาคืนของห้าคนบนเรือ
แต่เขาใช้คำว่าเอาคืนได้หรือเปล่ามันก็ดูโหดร้ายไปนะก็อาจจะเป็นการที่แบบ
ใครไปทำอะไรเขาไว้ คือใครไปใส่ความอะไรเขาไว้ อืม จะใช้คำว่าใส่ความก็ไม่ได้
ต้องสุดท้ายมันก็ต้องอยู่บนชั้นศาลก่อน เขาอาจจะปกป้องสิทธิของเขาน่ะ
ปกป้องสิทธิไหม ก็เรื่องเขาก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันเราก็ต้องติดตาม
เอาสองข้อนี้เอาเอานี่แหละการกลับมาเอาคืนของห้าคนนี้
นะฮะกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการพลิกเกมของทางฝั่งของสสเต้กับทางอัจฉริยะ

ตามสองเรื่องนี้ผมบอกเลยแต่สำหรับจุ๊กรู

คุยกับพี่ได้ใช่ไหม ไม่มีคุยคุยผมก็ไม่ได้งอนไม่ได้โกรธอะไรกัน เออ มา อืม นะฮะ โอเค สดกว่าใคร